สิ่งที่ได้ก็คือกาแฟที่จะถูกเสิร์ฟแยกส่วนมาในบีเกอร์ค่ะ
บีเกอร์ที่เราทดลองทางวิทยาศาสตร์แบบนี้เลยนี่เลยเห็นอย่างนี้เลย
ทั้งกาแฟเอสเพรสโซน้ำร้อนแล้วก็นม
สิ่งที่ต้องทำคืออยากผสมสัดส่วนแบบไหนเอาเต็มที่เลยนะจ๊ะ

ดูแล้วเก๋ไก่แล้วก็ฮิปสเตอร์
สมใจเหล่าฮิปสเตอร์มากนะคะสำหรับร้านฮิปแบบนี้
แต่อีกมุมหนึ่งมีคนวิภาควิจารณ์เหมือนกันว่า
จะทำให้วัฒนธรรมการดื่มกาแฟของคนออสเตรเลีย

ต้องการคนอื่นเนี่ยบางทีคนที่เขาเป็นสายกาแฟจริงเขาบอก
ผมอยากได้กาแฟที่มันเป็นกาแฟจริง

เพราะว่าคนคอกาแฟเขาบอกว่ากาแฟมันมีสูตร
สัดส่วนเท่านี้เท่านั้นมันถึงจะอร่อย

เสิร์ฟกาแฟแบบนี้ไม่ได้เกี่ยวกระแสอะไร
ไม่ได้อยากฮิปไม่ได้อยากขายฮิปสเตอร์

แต่อยากที่จะให้ลูกค้ามีโอกาสได้ลองผสมดูเอง
ว่าชอบดื่มแบบไหนหวานมากหวานน้อย

ลูกค้าประจำเขาก็บอกนะว่าเขาชอบร้านนี้มากที่สุด
ตรงที่เขาได้ผสมกาแฟเองนี่แหละ
จะได้ไม่ต้องไปสั่งอะไรยากเหมือนร้านกาแฟบางร้านหรือเปล่า
ตกใจนึกว่านึกว่าคุณกำลังจะด่าดิฉัน
นมน้อยไม่ใส่น้ำเชื่อมไม่ใส่น้ำตาล
แต่ใส่สารแทนความหวานที่ไม่อ้วน
แล้วก็เอานมเท่านี้เอาอะไรอย่างนี้ป่ะ
เช่นเวลาเพื่อนฝากซื้อสตาร์บัค

แล้วก็ยื่นนี่ค่ะเอาแบบนี้ ใช่มันยาว